ดูเรื่องราวที่ดูแล้วสะเทือนใจมากค่ะ
พ่อสุดทนนะคะลูกชายเนี่ยหนีไปมีเมียใหม่
ทิ้งลูกสองคนก็คือเป็นหลานนั่นแหละค่ะ
ไว้ให้ดูต่างหน้าพร้อมกับรอยทุบตี

เหลือต้นมะละกอไว้เอาไปไม่ได้เอาไปไม่ได้อยู่แล้ว

ไปหมดแล้วตอนนี้แลดีนะครับ นี่นายดูอย่างตรงคน ในบ้านในไรก็เรือไปหมดแล้ว
ไม่มีเลย ถ้วยชามอีกหน่วยก็เขาไม่เว้นไว้เลย
เข้าไปกันแม่ตรงคนพวกเมีย ตุ้มลูกไว้ตัวเล็กๆแค่นี้แหละครับ
ไม่มีทรัพย์สินเลยเก็บไว้ให้ลูกกิน
มีแต่โลมาละก็ร่องโล

ปอง ผ้าเช็ดครัวหนึ่งผืน
ดูแล้วก็สะเทือนใจจริงนะคะ
นี่คือเฟซบุ๊คของผู้ชายที่ชื่อว่าสุรันซิมเซมเทพนรงค์นะคะ
คุณสุรรณอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นเจ้าของบ้านอยู่บ้านเลขที่ สี่ศูนย์สอง หมู่ หก ตำบลเขาต่อ อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่
แล้วก็เป็นเจ้าของคลิปนี้แหละค่ะ
เล่าบอกว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยเป็นหลานชายของตัวเองนั่นแหละ
คนโตอายุสิบเอ็ดขวบคนรองลงมาอายุเก้าขวบทั้งคู่เป็นลูกของลูกชายของตัวเอง
ลูกชายของตัวเองชื่อว่านายธีรพงศ์อายุสามสิบสามปี
สาเหตุที่ต้องถ่ายคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เพราะว่าทนสงสารหลานไม่ได้แล้ว
ก่อนหน้านี้ลูกชายมีลูกกับภรรยาเก่าสองคนก็คือน้องสองคนในคลิปนั่นแหละ
แล้วก็เลิกรากันไปเลิกรากันไปแล้วลูกชายคือนายธีรพงศ์เนี่ยมามีแฟนใหม่
มีแฟนใหม่ แล้วมีลูกอีกหนึ่งคนอายุห้าขวบพากันไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุในคลิปนี้ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ทราบว่าหลานชายทั้งสองคนถูกแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเมียใหม่ของพ่อ
ทุบตีด้วยไม้หวายอย่างรุนแรงหลายต่อหลายครั้งจึงรีบเข้าไปห้ามปลาม
สร้างความไม่พอใจให้กับทั้งแม่เลี้ยงแล้วก็ลูกชายของตัวเอง
จนกระทั่งตกเย็นทั้งคู่ เอารถกระบะมาขนข้าวขนของออกจากบ้านหลังนี้ไปหมดเลย
หลอกลูกชายทั้งสองคนให้ช่วยขนของด้วยเด็กก็คิดว่าอ้าวขนของเอาเฮกันไป
กับพ่อไปกับแม่เลี้ยงแล้วสุดท้ายพอขนของเสร็จปุ๊บ
ถูกทิ้งแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยค่ะไม่ใยดีเลยอะค่ะ
เด็กทั้งสองคนคุณวิ่งตามรถกระบะออกไป แต่ทั้งสองคนทั้งพ่อแท้ทั้งแม่เลี้ยง
เหลียวหลังดูเลยนะคะไม่เหลียวหลังมาดูเลยค่ะ
คุณสุรรณบอกว่าเหตุการณ์เด็กถูกแม่เลี้ยงทุบเตียเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว
ครั้งนี้สุดจะทนจริงแล้วก็เตรียมที่จะเข้าแจ้งความข้อหาทารุณกรรมเด็กด้วย
อยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้
เพราะที่บ้านก็อาชีพรับจ้างอาชีพตัดปามขายรายได้ก็น้อย
ตัวเขาเองก็ป่วยเป็นโรคหัวใจตำรวจสภปลายประยา
ก็มีการนัดให้คุณสุรรณเข้าไปแจ้งความในเช้าวันที่ สามสิบ เมษายน